ใครคิดถึงพี่จิ้มจ้อจี้บ้าง คิดถึงมาก

แล้วก็เป็นสายมูตัวจริงค่ะ
บอกเลยนะคะว่านี่เขามูกันทั้งครอบครัว

มูจนเป็นเรื่องปกติของครอบครัวไปแล้วค่ะ

ยกครัวกันไหว้พระธาตุที่ภาคเหนือค่ะ
เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของแต่ละคนค่ะ
เรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะทำบุญทอดกระถิ่นอีกต่างหาก
จนพี่จิ้มเนี่ยขอแวะมาเมาส์มอยบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าตอนนี้

ไม่ใช่ตลกแล้วนะพี่นึกว่าจะเป็นพ่อพราม
ไม่ใช่ ก็ทำบุญเยอะอยู่สายมูแบบเต็มไปเลยค่ะ
โดยจุดเริ่มต้นก็มาจากลูกสาว
เดี๋ยวไม่น่าเชื่อนะคนยุคใหม่เดี๋ยวนี้ชอบทำบุญ
ก็พาตะวงตะเวนไหว้พระเนี่ยแหละค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยจนเป็นกิจกรรมของครอบครัวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

ลูกสาวก็มาชวนกันก็ไปไหว้พระธาตุต่างที่ไปที่ภาคเหนือ
วันหนึ่งไปหลายที่มากเขาเขาตั้งใจเลย
ไม่รู้ว่าเขามาเน้นสายมูได้ยังไงไม่รู้ลูกสาว
มันก็เลยมากระตุ้นแม่เขาซึ่งเขาทำอยู่แล้วทุกปี
เขาตั้งใจเลยว่าเขาจะเป็นสายมูเลย
เขาไม่รู้เขามันกลายเป็นเหมือนที่ยึดเหนียวของเขา
เพราะว่าสิ่งที่แบบคิดดีคิดเก่งแล้ว
มันจะต้องมีพลังอย่างอื่นช่วยด้วย
เขาเขามายึดสายมูเลยเขาประกาศตัวเลยว่าเขาจะเป็นสายมู
โอ้โหนะคะ จริง น่าเชื่อนะพี่แจ๊ค ลูกเป็นสายมูนะ
คิดว่าพ่อจะเป็นก่อนแล้วลูกตามนี่ลูกเป็นก่อน
ลูกพาพ่อเข้าสู่วงการมูเตลู จริงนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมคุยกับน้องดุดดิวเขาใส่ตะกรุดมาด้วยนะ
แล้วตอนนี้พี่จิ้มตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะจ๊ะ
งานละครเพียบเนี่ยไปสัมภาษณ์อยู่เนี่ย

รอติดตามผลงานกันด้วยได้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ